คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
ก็ถ้าจากปกเราก็น่าจะเห็นแล้วพี่บอย จริงๆพี่ตะเผลอสปอยตั้งแต่
สเปนแล้วว่าเราจะคุยเรื่องของทีมชาติอังกฤษ
เออนะครับก็แน่นอนทีมชาติอังกฤษปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ไม่ใช่ปีนี้ทุกครั้งเขาก็จะเป็นหนึ่งทีมแบบมหาชน อ่า ทีมมหาชน
หนึ่งทีมที่คนจับตามองเยอะที่สุด ใช่แล้วก็ฟุตบอลโลก
ครั้งนี้เขาก็ออกตัวแรงด้วยการเอาชนะทีมชาติอิหร่านหกต่อสอง
ออกตัวแรงนี่คือออกตัวแรงจริงนะไม่ใช่แบบว่า
แต่ผมว่าจริงมันก็มีปัญหานิดหน่อยก็คือว่าจริง ด้วยคุณภาพของทีมชาติอิหร่านเนี่ย
อืม อังกฤษไม่ควรเสียถึงสองลูก อืมอะถูกต้อง ถูกต้องนะถ้าพูดถึงก็ไม่ไม่
น่าจะต้องเสีย แต่ว่าเอ่อ โดยมากเท่าที่เห็นพอบอลบุกเขาเยอะเยอะ ใช่
ยิงเขาเยอะหลังจะหลวมไม่เรื่องปกติ อาจจะความประมาทหรือใด ใช่ใช่
ด้วยแล้วก็อาจจะแบบอาจจะไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เน้นมากขนาดนั้น
แบบต้องถึงขั้นหมายถึงว่าตัวเซาเกตอาจจะเน้นแต่ตัวนักเตะอาจจะหย่อนเอง
ก็ได้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ก็ก็แน่นอนพอมันนำนำสามสี่ลูก
ขึ้นไปแล้วอะมันก็เห็นแล้วว่าโอเคเราเล่นเราเราไม่ต้องเกร็งขนาดนั้น
แล้วมันก็หย่อนได้เป็นปกติ แต่ก็แต่ก็เสียถึงสองลูกก็
น่ะสิไม่น่าเสียนะจริง ใช่จริงเพราะจริงถ้าเจอแบบทีมที่ แบบปิดบัญชีโป้งอย่างเงี้ย
อืมก็ก็ไม่ดีนะก็ไม่ดีใช่แล้วก็จริงจริงวันนั้น
อีรานต่อให้โอเคศักยภาพผู้เล่นอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ระบบเขาก็ไม่ได้ ใช่
ขี้เหลนะ ที่ที่ทำได้ขนาดนั้น คือก็ลำดับต้นต้นของเอเชีย
ใช่ อ่าใช่ ใช่ อันดับที่ยี่สิบนะ อันดับที่ยี่สิบของโลกนะ
ที่ที่วันนั้นที่ไม่ไม่รู้ถูกผิดนะแต่ว่าวันนั้นคน
ใช่ใช่ใช่ใช่นะครับแล้วก็แล้วก็อะโค้ชก็คาร์ลอส
อะไรขนาดนั้น เคยคุม
แล้วก็เคยเป็นมือขวาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ใช่ นะครับแล้วก็ มา อ่าอยู่แมนยูนะครับ
เข้าเรื่องของเราดีกว่า เป็น World Cup History ตอนที่สาม อันนี้ เราก็จะคุยในสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนเกี่ยวกับทีมชาติอังกฤษ นะครับ อ่า ครับผมอ่า อืม
คือต้องบอกว่าทีมชาติอังกฤษอะแม้ว่า
ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกสองพันสิบแปดที่รัสเซีย หรือว่าบอลยูโรที่เตะในปี
ยูโรสองพันยี่สิบที่เตะปีสองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาติอังกฤษจะไม่ได้แชมป์
แต่ว่าผลงานของพวกเขาก็อยู่ในลำดับที่ดีขึ้นเรื่อย
อย่างฟุตบอลโลกปีสองพันสิบแปดเนี่ยพวกเขาจบที่อันดับสี่
ส่วน ยูโรถ้าไม่พลาดเรื่องของ แท็กติกเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องการยิงลูกโทษอะ
ผมว่าอังกฤษจะเป็นแชมป์

ใช่ผมว่าการที่แบบไปส่งแรดฟอร์ดกับบุคโยซาก้าลงมาเพื่อยิงลูกโทษอย่างเดียว

จริงมันต้องให้นักเตะมันสัมผัสบรรยากาศ องค์รวมของของสนามก่อน
ยิงรู้โทษไม่เวิร์คไม่ว่ายังไงแตลลึก
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปถึงดวงดาวทั้งสองทวนาเมนต์นะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ
สิ่งที่พวกเขาดีขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าดีขึ้นโดย ไม่มีหลักฐานไม่มีไม่มีพื้นฐานไม่มีแบ็คกราวด์อะไร
ไม่ใช่ดีขึ้นแบบมั่วซั่วภาษาง่าย
โดยเริ่มจริงมันเริ่มประมาณช่วงประมาณสองพันสิบสองแต่ว่า เริ่มมาสร้างเป็นรูปเป็นร่างช่วงปี

ซึ่งเป็นคู่แข่งตลอดการของทีมชาติอังกฤษ นะครับ
เพราะว่า ทีมชาติเยอรมันมีจุดที่น่าสนใจที่เหมือนกับอังกฤษตรงที่ว่า ทีมชาติเยอรมันเนี่ย
ก่อนที่จะได้แชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิล ทีมชาติเยอรมันเคยล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง อืม
ในช่วงยูโรสองพัน จนถึงฟุตบอลโลกสองพันสองที่ที่ไปชิงกับทีมชาติบราซิล
แล้วภาพรวมทั้งทวนาเมนต์เยอรมันไม่ได้ไม่ได้เล่นดีเลย
ทำให้เยอรมันก็มีการปรับเปลี่ยน สร้างพิมพ์เขียวขึ้นมา
จนกระทั่งแดนแอชเวิร์ธก็ไป เขาเรียกอะไรไปเรียบๆมองๆขอดูว่าเอ้ยเขามีพิมพ์เขียวในการที่จะ
กู้ภาพลักษณ์กู้ชื่อเสียงกู้ความสำเร็จกลับมาได้อย่างไร
ส่วนอังกฤษเนี่ยถ้าใครที่เป็นแฟนบอลทีมชาติอังกฤษ ก็น่าจะทราบกันดีว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยมัน อืม
มันก็ตกสถานการณ์ที่ย่ำแย่พร้อมกับเยอรมันนั่นแหละ ใช่ครับ อ่าถูกต้อง
คืออย่างแรกก็คือทีมชาติอังกฤษเนี่ยไม่ได้ไปบอลยูโรสองพัน
ซึ่งครั้งนั้นมันมีภาพอัปยศภาพหนึ่งก็คือสตีฟแมคคาเรนถือร่มตอนที่ฝนตก
ซึ่งมันเป็นภาพที่แบบโคตรแย่เลย เป็นภาพที่น่าเกลียดมากครับ
ลองไปเสิร์ชหากันดู ใช่ใช่มันมันแย่มากครับ
แล้วก็ทีมชาติอังกฤษก็โดนทีมชาติเยอรมันถล่มในฟุตบอลโลก
แต่จริงคือมันมีมันมีคอนฟริกตรงที่ว่า มันมีลูกที่แรมพาดยิงอะ
แล้วเหมือนว่ามันเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เกมมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทีมชาติอังกฤษตกรอบแรกฟุตบอลโลกสองพันสิบสี่ในฐานะบ๊วย
มันก็ต้องเริ่มบูธทันทีเลย อ่าเริ่มแบบเร่งเร่งกระบวนการมากขึ้นอะ อืม
จากเดิมที่แบบอาจจะแบบยังไม่ได้จริงจังมากใช่ไหมคราวนี้สองพันสิบสี่คือต้องจริงจังแล้ว อืม
ทีมชาติอังกฤษเนี่ย เป็น เรียกว่าไงดีเป็นแหล่งรวมของนักฟุตบอลชั้นยอด มากๆของโลก อืม
แล้วก็นักเตะอังกฤษก็มาจากทีมใหญ่กันเยอะ
คราวนี้เขาเลยย้อนไปตั้งคำถามใหม่ว่า อังกฤษเนี่ยมีประชากรอยู่ประมาณผมขอเช็คแป๊บนึงนะฮะ เอ่อประมาณ ห้าสิบหกล้านคน โอ้
แต่ว่า ในโลกของฟุตบอลยุโรปเนี่ยมันมีทีมชาติทีมชาติหนึ่งที่ประชากรน้อย
คือประเทศเบลเยี่ยมเนี่ยมีประชากรประมาณสิบเอ็ดล้านคนเศษ
ดีแอชก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ย ในเมื่อเบลเยี่ยมมีประชากรแค่สิบเอ็ดล้านเนี่ย
แล้วเขาสร้างนักเตะที่มีคุณภาพชั้นยอดได้ต่อเนื่องได้อย่างไร
คราวนี้อันนี้เบลเยี่ยมน้อยใช่ไหมครับเขาก็เลยไปเทียบกับประเทศที่มีประชากรใกล้เคียงกับอังกฤษก็คือฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสมีประชากรตอนนี้ประมาณหกสิบแปดล้านคนโดยประมาณ นะครับ อืม
คำถามของแอชเวิร์ดก็อยู่ตรงที่ว่า ฝรั่งเศสมีประชากรใกล้เคียงกับอังกฤษ

แล้วก็ได้แชมป์โลกสองพันสิบแปด

นักเตะที่ได้ชื่อว่าเป็นนักเตะ ฝรั่งเศส
ก็เป็นนักเตะที่ถูกสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปให้ความสนใจ
เป็นต้น ประธานเป้เป็น ประธานเป้เป็นต้น
ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่มีประชากรน้อยหรือประชากรมาก อ่าอ่า
เขาก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จทางด้านฟุตบอลได้สูงกว่าอังกฤษ
มันเกิดอะไรขึ้นกับอังกฤษ
แล้วถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย การสำเร็จความสำเร็จของทีมชาติอังกฤษเนี่ย
ที่เป็นรูปเป็นร่างที่สุดเนี่ยมันต้องย้อนไปจนถึงปีหนึ่งเก้า
ที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกและเป็นแชมป์โลกในครั้งนั้นแล้วก็สมัยเดียวด้วย
มันเริ่มต้นมาจากการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลที่มีมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง
ไปยังสถานที่ต่างต่าง หนึ่งในนั้นก็คือศูนย์ฝึกที่เราพูดถึงกันบ่อย
ซึ่งสถานที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เพาะบ่มนักเตะที่มีชื่อเสียงในเวลาต่อมา
ไม่จะเป็นเทรีอองรีคาริมเบนเซมาอองโตนี่มาซิกยาว แล้วก็คลียันเอ็มปาเป้
หรือถ้ารุ่นก่อนก่อนก็แบบพวกตูรามลียงตูรามประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ได้นำสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งในเยอรมันทั้งในฝรั่งเศสในเบลเยียม
มาสร้างเป็นศูนย์ฝึกเป็นแนวคิดเป็นพิมพ์เขียว

เป็นการส่งเสริมทั้งด้านจิตใจทั้งด้านร่างกาย

แต่ว่าไอ้ฟุตบอลที่เด็กเล่นก็คือห้าถึงสิบสองปีเนี่ย
มันยังเป็นฟุตบอลแบบ ไม่ได้ลงลึกอะไรมาก
ก็คือปล่อยให้เด็กได้เล่นฟุตบอลตามที่ตัวเองต้องการ
เป็นเหมือนว่าพาเด็กไปเล่นสนามเด็กเล่น

คือก็ปล่อยให้ให้นักเตะที่เป็นเด็กเนี่ย
แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมานะครับ
แล้วก็มีการให้เล่นในรูปแบบของสมอร์ไซค์
Small size ก็คือสนามเล็กอ่าสนามสนามที่ค่อนข้างเล็กนะครับ
ข้อดีของมันก็คือว่าจะทำให้นักเตะที่เป็นเด็กเนี่ย
หรือเป็นเด็กที่เล่นฟุตบอลเนี่ยรู้ว่า
จังหวะไหนที่จะต้องเล่นเกมลุกจังหวะไหนต้องเล่นเกมรับ
แล้วก็จะมีความละเอียดมากขึ้นในเวลาที่จะต้องออกบอล

เขาต้องคิดแล้วว่าจังหวะไหนควรที่จะออกบอล
จังหวะไหนควรที่จะเก็บบอลหรือคลองบอลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เมื่อถูกบีบจากสถานการณ์แคบด้วยสนามที่มันเล็ก
มันก็จะเป็นการที่จะ ส่งเสริมสัญญาณของเด็กว่า
จะต้องทำอย่างไรถึงจะให้เด็กเนี่ยได้สนุกไปกับการเล่นฟุตบอล นะครับ
มีการสร้างแรงจูงใจต่างว่าจะเล่นฟุตบอลเนี่ยเราเล่นไปเพื่ออะไร
มุ่งหมายอยู่ที่ตรงไหนแล้วก็ส่งเสริมความมุ่งมั่นครับ
เพื่อเพาะบ่มนักเตะเหล่านี้ครับตั้งแต่เล็ก
ก็คือเป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับ
จะเพิ่มความท้าทายทีละนิดนะครับ
คือเหมือนเหมือนเอาพื้นฐานก่อน เอาพื้นฐานให้ชัด เอาพื้นฐานก่อน
คือให้เด็กมีความสนุกกับการเล่นฟุตบอลไปก่อนนะครับ
แต่ว่าจะไม่มีการบังคับกะเกณฑ์ว่านักเตะที่เป็นเด็กเนี่ยครับจะต้องเล่นอย่างไร
แต่จะปล่อยให้นักเตะเหล่านี้ครับ
ลองเล่นในแบบฉบับของตัวเองไปก่อน
พอหลังจากที่อายุมากขึ้นก็คือสิบสามปีขึ้นไปนะครับ
แล้วก็เริ่มมีการชี้แนะแนวทางการเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังมากขึ้น
มีการแยกเป็นตำแหน่ง ที่นักเตะเหล่านี้ควรจะเล่นมากขึ้น
นะครับประมาณนี้เป็นต้นคือซ้อมซ้อมในเชิง แยกมากขึ้นแล้วหลังจากนั้น
ก็คือหลังจากอายุสิบสองปีขึ้นไปก็จะเริ่มก็จะเริ่มมีการระบุตำแหน่งของเด็กที่จะต้องเล่นแล้ว
คือคือมันเหมือนกับการเรียน การสอนเลยนะ
มันเหมือนค่อยอนุบาลปฐมมัธยมเลย
ใช่ใช่คือใช้หลักการเดียวกันเลยครับ
แต่ว่ามันแค่อยู่ในรูปของฟุตบอลเท่านั้นเอง
ก็จะเริ่มทำการปล่อยนักเตะเหล่านี้ลงใน ลงทำการแข่งขันในระดับสูงมากขึ้นเรื่อย

ก็คือเพื่อให้นักเตะเหล่านี้ได้ประสบการณ์มากที่สุด

จนกระทั่งนักเตะเหล่านี้ครับ

และสุดท้ายก็คือการ
ปูทางไปสู่การเป็นนักเตะของทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นั่นเอง

ก็คือว่าจริงจริงฟุตบอลมันมีหลายยูอ่าอ่าก็

อ่าเออ ชัดเจน

เชื่อว่าตอนนี้หลายคนคงแบบเอ๊ะใครกันแน่ใครบ้าง

ย้อนไปไกล ย้อนไปไกลมากนะครับ

เป็นการส่งเสริมความภาคภูมิใจของการเป็นตัวแทนของประเทศ
เพื่อให้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมุ่งหน้าไปทางเดียวกัน

ฟุตบอลอังกฤษทุกชุดจะเล่นในลักษณะเดียวกันหมด นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นฟุตบอลในเวลาที่ไม่มีบอล
เวลาที่มีบอลทำอย่างไรคิดเหมือนกัน
รวมถึงแผนการเล่นฟอร์มิชั่นต่างก็จะคล้ายกันหมดเลยนะครับ
กล่าวคือ ผู้สาประตูทีมชาติจะต้องใช้เท้าเป็น
ในยุคใหม่เนี่ยมันจะเล่นเท้ากันได้หมด นะครับ
ส่วนนี้จะเป็นเส้นทางสู่การเป็นนักเตะของทีมชาติอังกฤษ นะครับ
ด้วยการส่งให้นักเตะ เหล่านี้ครับได้รับประสบการณ์ในระดับสูงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ
เพื่อเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่ออนาคตของนักเตะเหล่านี้
และที่สำคัญคือบรรดาทีมชาติที่ประสบความเร็จในเวทีโลกเนี่ย
ยกตัวอย่างเช่นทีมชาติเยอรมนีที่คว้าแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่
นั้นแกนกำลังสำคัญของทีมชาติเยอรมนีก็คือว่าเป็นนักเตะแบบ
มาริโนเออร์ แมทฮุมเมอร์ซามีเคดีรา มิซุตโอซิล
เป็นรากฐานสำคัญนะครับ
ซึ่งอังกฤษก็ได้แชมป์เหมือนกัน
ก็ทำให้พวกเขาก็เหมือนที่บอกไปก็คือประสบความสำเร็จในช่วงบอลโลกสองพันสิบแปดกับบอลยูโรสองพันยี่
เราก็เลยได้เห็นนักเตะแบบพวกเจดอนซานโชหรือจู๊ดเบลลิงแฮมอะไรอย่างเงี้ย ไปสู่เวทีต่างประเทศมากขึ้น
เพราะว่าเป็นการ เรียกว่าเป็นการ สัมผัสฟุตบอลในรูปแบบใหม่ๆที่ไม่ใช่ของอังกฤษอย่างเดียวด้วยเพื่อเ พื่อเพื่อที่มาจะมา เสริม ความแตก ต่างอ่า ใช่เพิ่มความหลากหลายเพิ่มความแตกต่างประมาณนี้ อืม เพิ่ม ความหลากหลายแหละอ่า
ซึ่งเอาจริงก็ ก็หลากหลายได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็กลับมา ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่

แต่มันก็จะเป็นเด็กเจนใหม่ที่โผล่ขึ้นไปอะไรเป็นประมาณนี้ครับ

ก็คือเป็นเรื่องของทางสมาคมแล้วแหละว่าสมาคมจะสนับสนุนนักเตะเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมทีมงานด้านจิตวิทยา จิตแพทย์ วิทยาศาสตร์การกีฬาอาหารเสริมการวิเคราะห์เชิงลึกเป็นต้นนะครับ

สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของปรัชญาการเล่น
ก็คือทั้งทีมชายและทีมหญิงก็จะเล่นเหมือนกันด้วย
ซึ่งเป้าหมายของฟุตบอลชายนะครับก็คือว่า ต้องการเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก
พันยี่สิบสอง อ่าปีนี้

ปีนี้ฟุตบอลโลกที่กำลังแข่งกันอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ เพราะว่าโปรเจกต์อันนี้เขาวางเอาไว้สิบปีเริ่มที่สองพันสิบสองใช่ไหมครับ อ่า
ปีเนี่ยเขาจะเริ่มหวังผลแล้วว่าสองพันยี่สิบสองจะต้องเข้าสู่การเป็นแชมป์โลก
เพราะถ้าเราดูจากโปรเกสมันก็เห็นได้ชัดใช่ไหมครับว่า สองพันสิบแปด ได้ที่สี่ สอง เอ่อ ยูโร สองพันยี่สิบ ได้รองแชมป์ อืม

แล้วทุกอย่างมันก็ดูมาตามทรงมันก็กราฟดีขึ้นเรื่อยใช่ไหมครับ
อันนี้ถ้าแบบพูดกันแบบแฟร์ก็คือกราฟมันดีขึ้นเรื่อยๆ การที่เขาจะหวังถึงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นสิ่งที่ ที่เขาเรียกว่า อือฮึ

ไม่เกินไปใช่ครับ

แต่ตัวนี้ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้ว

ใช่ไหมใช่เนอะ ใช่แหละ

เห็นไหม นักเตะเหล่านี้เราเริ่มคุ้นชื่อหมดเลย

ใช่ครับ เล่นเล่นพรีเมอร์ลีกกันหมดแล้ว หลีกใหญ่กันหมดแล้ว

แต่นอกนั้นก็คือเป็นตัวสอดแทรกแล้ว
เล่นได้ลงเล่นแบบต่อเนื่อง

ต่อให้ทีมชาติอังกฤษในชุดนี้มันไม่ประสบความสำเร็จ

ในการที่จะเสริมกระดูกตัวเองนะครับ

นี่ก็คือตัวอย่างของนักเตะ

ก็คืออีก หนึ่งเดือนต่อจากนี้
เราจะได้รู้กันว่า ใช่ จากวันที่เราอัดกันเนี่ยนะ

ทุกอย่างถือว่าประสบความสำเร็จ
แต่ถ้าไม่ได้
ต้องดูว่าตกรอบไหน

ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จขั้นสุด

คือ เอามาตรฐานที่เขาวางไว้

เพราะนัดแรกก็อย่างที่เห็นครับก็คือถล่ม อิหร่านไป อิหร่าน
หกสองแต่ก็อย่างที่พี่บอยพูดตั้งแต่ต้นก็คือไม่น่าเสียสองประตูที่ไม่น่าเสีย
ก็ มาลุ้นกันว่า อังกฤษ ทีมขวัญใจมหาชนขวัญใจของใครหลายคน
ผมว่าผมว่าเป็นทีมที่ต่อให้ไม่เชียร์ก็ดูอะ

ผมก็ดูวันนั้นคือไม่ได้เชียร์อังกฤษอยู่
ละเอียดด้วยนะดูแท็กติกแบบดูแฮร์รี่เคนว่าจริงเฮ้ยเกมนี้แฮร์รี่เคนเหมือนเล่นกองหน้าเก้า

เพราะอย่างที่อย่างที่บอกครับมันมันก็มันเป็นทีมมหาชนไฟฟอลโล่ส่องมาตลอด
ถ้า ทำผลงานได้ดีก็จะโดนชื่นชมแหละ
แต่ถ้าทำผลงานได้แย่เนี่ยเตรียมตัว โดนแน่
แล้วก็คิดว่าคิดกันว่าคุยกับพอดีจัดรายการอีกรายการหนึ่งจับยามสับแต้มนั้นคุยกับนักข่าวกีฬาหลายๆคน

คิดว่าถ้าเกิดไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ได้แชมป์โลกเนี่ยไปแน่

จริงผมว่าเผลอต่อให้ได้แชมป์โลกเขาก็อาจจะไป
เพราะมันจุดสูงสุดแล้วไง
คือถ้าจุดสูงสุดแล้วมันไม่มีสูงกว่านี้แล้ว
คืออย่างดีที่สุดก็คือการป้องกันแชมป์โลกได้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ

ใช่แล้วมันยังมีบอลยูโรอีกที่จะมาอีกสองปีข้างหน้าอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ จะไปแบบไหน
ใช่ จะไปแบบจำจำแบบไหนจำทั้งคู่แหละ ใช่
คุณอยากจำแบบลิปปี้หรืออยากจำแบบไหนล่ะ
จริงจำตั้งแต่การเรียกตัวติดทีมชาติรอบนี้แล้ว มีเรื่องให้จำเยอะ
สำหรับกองเชียร์อังกฤษน่าจะคาใจอยู่หลายหลายตำแหน่งหลายคน
จริงอันนี้ผมกับพี่ตาคุยกันนอกรอบว่าแบบเราจิ้มกันเลยนะว่าแบบไอ้พวกนี้ติดมาได้ไงวะ
เออมันแบบมัน มันไม่ได้ปรามาสเรื่องฝีมือแต่มัน มันเรื่องฟอร์มเรื่อง วิธีการณตอนนี้ใช่มัน ไม่เหมาะ อืม
ณปัจจุบันอะไรเงี้ยสถานการณ์ปัจจุบันของเขา
แต่บทสรุปก็คือว่ากูก็ไม่ได้เชียร์อังกฤษด้วยว่ะ
เออแต่อย่างที่บอกไงมันคือทีมมหาชนไง
นั่นแหละมันใครทำอะไรคนก็สนใจนะครับ

เราก็ต้องกลับไปสู่รากของเขา

แต่การคว้าแชมป์สมัยที่สี่ของของเยอรมนีมันน่าสนใจมากเลยนะ

มีชื่อเสียงเยอะเหมือนจะเป็นทีมไม่ ไม่ได้มีใครเยอะนะ
แต่ว่าพอพูดชื่อหลายคนรู้จักในทีมนี้เยอะ
แล้วก็ส่วนมากคนที่ดังเนี่ยจะดังเลย

แล้วก็มีตำแหน่งประหลาดอย่างอย่างลิเบโร่นี่ก็เยอรมันที่จะชัดสุดนะ
ถ้าสมัยใหม่เขาเรียกว่ารอมดอยเตอร์ โทมัสมุลเลอร์อะไรเงี้ย อ๋อรอมดอยเตอร์ เออ นะครับก็
ก็มาดูว่าเราจะพูดถึงมุมแง่มุมไหนในในทีมชาติเยอรมันเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวของฟุตบอลโลกเนาะ
พี่บอยก็เตรียมข้อมูลไว้แล้วแหละ ยังไงเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังใน อี พี หน้านะครับ
สำหรับอีพีนี้ก็ยังไงฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมนะเรายังอยู่ในช่วงบรรยากาศของบอลโลก
แล้วก็ รายการเราก็ออนแอร์อยู่ช่วงวันเสาร์นะครับช่วงบ่ายๆเหมือนเดิม
ถ้าใคร อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลโลกช่วงนี้นอกสนามเนี่ยก็มาฟังของเราได้
อาจจะไม่มีพรีเมียเตะอาจจะไม่มีบอลลีกเตะนะครับ
แล้วก็ยังมีฟุตบอลโลกให้ได้ลุ้นได้ชมกันอยู่นะครับ
ก็ฝากรายการพวกเราด้วยนะครับตามช่องทางต่างเลยเหมือนเดิมนะครับ
ยังไงวันนี้เราสองคนลากันไปก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ